สภาพอากาศที่แปรปรวนก็ทำให้หนอนนั้นขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว
และกองทัพหนอนก็ยังคงออกมาสร้างความเดือดร้อนในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
อย่างที่จังหวัดพิศนุโลกหนอนผีเสื้อจำนวนมาก
ไต่ตามอาคารเรียนแล้วก็กัดกินต้นคูณจนแทบไม่เหลือใบ
นะครับหนอนผีเสื้อจำนวนมากขึ้นมาไต่ตามอาคารเรียนในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลก
โดยเฉพาะตามผนังเสาแล้วก็พื้นของอาคารนะครับ
เจ้าหน้าที่โรงเรียนบอกว่าหนอนอาจมาจากต้นคูณที่ปลูกไว้ประมาณสิบกว่าต้น
ประกอบกับใบของต้นคูณก็ถูกหนอนกัดแทะกินจนแทบไม่มีใบ
ว่าอีก หนึ่งถึงสอง วันก็จะกลายเป็นผีเสื้อจนหมด
จากจำนวนที่เป็นตัวหนอนเริ่มลดลงกลายเป็นดักแด้
ขณะที่บางส่วนกลายเป็นสีผีเสื้อนะครับสีน้ำตาล
สลับน้ำตาลเข้มบินว่อนไปทั่วบริเวณ

เจ้าสำนักสงฆ์เล่าว่านอนบุกเข้ามาในสำนักสงฆ์หกเจ็ดวันแล้ว
ตอนกลางคืนยิ่งมีมากจึงอยากขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เนื่องจากว่าพระบางรูปมีอายุมาก เริ่มมีอาการคันตามตัวเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยก็มีหนอนออกมากัดกินใบขี้เหล็กที่กำลังออกใบอ่อนเต็มต้นของชาวบ้าน
ทำให้ใบขี้เหล็กเหลือแต่ก้าน

เจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองอุบลราชธานีเล่าว่า
สัปดาห์ที่ผ่านมามีหนอนคืบตัวใสหัวเหลือง
ยาว สอง เซนติเมตรขึ้นมาไต่ตามผนังบ้านพักและสำนักงาน
พยายามกวาดออกจากบ้านพักและถนนคอนกรีต
แต่ก็ไม่สามารถกำจัดได้เนื่องจากว่ามีจำนวนมากครับ